เป็นคู่รักที่กักสถานะนะคะ

ล่าสุดนี้นะคะหนุ่มโต้งเขาไม่สบาย
ก็ป่วยเข้าโรงพยาบาลก็ว่ากันไปนะคะ
ก็อยากได้กำลังใจดีเนาะ

หลายคนเป็นห่วงเข้าใจนะคะแต่ว่า
ก็ไม่วายหยอดคำหวานกลับมาเนาะนะคะ

คราวหน้านะโต้งไม่สบายก็ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล
กดกริ่งหน้าบ้านปรางจะได้หายนะ จ้ะ

ไม่รู้ว่าฝ่ายหญิงเขาจะใจอ่อนบ้างหรือยังนะคะ

เราก็ไม่ค่อยว่างแต่ก็มีแวะไปเยี่ยมอยู่วันหนึ่งค่ะ
ก็เพิ่งได้อ่านข่าวคือมีคนแท็กมาให้ดูอะไรอย่างนี้

ล่าสุดว่าจริงปะเนี่ยตอบอย่างนี้จริงปะเนี่ย ก็เขาทำคะแนนอยู่
ไงที่เขาบอกไง แล้วเวลาเราไปไปไปถึงหน้าเขาเขาแบบดูสดชื่นขึ้น วันนั้นก็

ว่าหนูก็วันนั้นก็หายเลย
ออกจากโรงพยาบาลพอดีออกจากโรงพยาบาลพอดีค่ะ

เออ
ชอบเวลาผู้หญิงโดนจีบเนี่ยเราจะเป็นต่อเนาะ
นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะ
ด้วยความว่าก่อนหน้านี้คู่นี้เขาคบกันมานานแล้ว
ตั้งแต่เก้าปีนะคะแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาด้วย
แล้วพอวันหนึ่งที่มันมีปัญหาทางใจกัน

ดิฉันอุตส่าห์ไม่พูดพี่แจ๊คเลิกรากันไปแล้ว จะกลับมาง้อมัน
ก็ยากนิดนึง ยากนะเพราะว่ามะปรางนี่เหมือนอรุณาหรือเปล่าเนี่ย
ใจแข็งเหลือเกิน เอาพูดตรงมีแฟนเป็นนักร้องก็ลำบากใจนิดนึง
ก็ตอนนี้อย่างที่ปลางบอกโต้งอยู่ช่วงทำคะแนน
ก็ทำไปแล้วกันนะปลางก็สบายดี